ส่วนข่าวแรกเป็นประเด็นที่คนส่วนใหญ่ก็อยากรู้

มีตัวย่อมาด้วยต่อเต่าเนี่ยเขาคือใคร

ติงหรือเปล่าไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับผม
คุณผู้ชมครับเคยมีกระแสข่าวเกิดขึ้นในช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
ก็บอกว่ามีอดีตแฟนสาวแล้วก็เป็นเน็ตไอดอลด้วย
สาวสวยเลยไปแจ้งความกับตำรวจบอกว่าถูกอดีตแฟนหนุ่มทำร้ายร่างกาย
แล้วแฟนหนุ่มคนนี้ไม่ใช่คนทั่วไปเป็นดารานักแสดงด้วย
เป็นวัยรุ่นอักษรย่อคือต่อเต่า
เสิร์ชหาเลยเมื่อเช้าต่อเต่าเป็นใคร อยากจะรู้มีอะไรบ้าง

รู้แล้วนะครับว่าเขาคือใครเพราะว่าเจ้าตัวนั้นเข้าไปรับทราบข้อกล่าวหาแล้ว
แล้วก็ยืนยันความบริสุทธิ์ใจก็คือคุณโต๊สอัครรัฐนั่นเอง
ซึ่งเบื้องต้นบอกว่ายังไม่ชี้แจงข้อมูลต่าง
เดี๋ยวจะแถลงอย่างเป็นทางการอีกทีคือ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้ครับ
นายอัครรัฐจิตตสิริหรือว่าคุณโต๊สนะครับ
อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เป็นดารานักแสดง

โดยเดินทางเข้าพบกับพันธ์ตำรวจโทอลงกรสิริสงคราม
รองผู้กำกับการในฐานะหัวหน้างานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลโชคชัย
เพื่อรับทราบข้อกล่าวหาแล้วก็ให้ปากคำในคดีที่ถูกนางสาว
วิสันสยาพักขสุภกุลหรือว่าฟ้าอายุ ยี่สิบสาม ปีนะครับ
เป็นเน็ตไอดอลแล้วก็เป็นอดีตแฟนสาวของคุณโต๊ดเนี่ย
แจ้งความดำเนินคดีฐานทำร้ายร่างกายและกักขังหน่วงเหนียว
โดยคุณโต๊ดเปิดเผยบอกว่าสาเหตุที่เข้ามาพบกับพนักงานสอบสวน
ก็เพื่อที่จะแสดงความบริสุทธิ์ใจ
โดยปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาและยืนยันด้วยนะครับว่า
ไม่ได้ทำร้ายร่างกายอดีตแฟนสาว
เพราะว่าก่อนหน้านี้พอมีกระแสนี้เกิดขึ้น
คุณโต๊ดเองก็มีการโพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก
เบื้องต้นคือบอกว่าตัวเองไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง
แล้วเรื่องนี้ความจริงเป็นอย่างไรต่างฝ่ายต่างก็รู้กันอยู่
ไม่นานหลังจากนั้นคุณโต๊สก็มีการลบกระทู้
ลบข้อความที่โพสต์เอาไว้แล้วก็เดินทางมาพบกับตำรวจในวันนี้
แต่ว่าคุณโต๊สยอมรับนะครับว่าเคยคบหาเป็นแฟนกันจริงกับคุณฟ้า
แต่ก็เลิกรากันไปแล้วแล้วก็ไม่ได้มีการติดต่อกันเลย
ส่วนรอยฟกช้ำที่เกิดขึ้นที่พบตามร่างกายฝ่ายหญิงนั้น

และพร้อมจะชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้นอย่างเป็นทางการ

วันจันนี้ ยี่สิบห้า กรกฎาคมจะรู้กันว่าเป็นอย่างไร

คุณโต๊ดเดินทางมารับทราบข้อกล่าวหา
จึงไม่จำเป็นต้องยื่นหลักทรัพย์ประกันตัว
ภายหลังรับทราบข้อกล่าวหาก็สามารถจะเดินทางกลับได้
ขณะที่คุณพจน์อานนท์ครับผู้ที่ดูแลคุณโต๊ดอัครรัฐ
ชี้แจงกับไทยรัฐทีวีเพียงสั้นนะครับ
บอกว่าถามว่ารู้เรื่องหรือยัง

โดยดารานุ่มบอกกับเขาว่าไม่มีการทำร้ายร่างกาย
แต่คุณพศก็ไม่มีการให้รายละเอียดต่างเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้
เนื่องจากว่าคุณพจน์บอกแล้วนะครับว่า
ตัวของคุณพจน์อานนท์เนี่ยดูแลเพียงแค่เรื่องงานเท่านั้น
ส่วนเรื่องของคดีความก็ปล่อยให้
เป็นหน้าที่ของดารานุ่มคนนี้
เป็นคนที่จัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเองครับ